คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตนะคะประสบกนิกรชาวไทยก็ใช้วิธีต่างๆในการแสดงความจงรักภักดี
ในการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
คนบันเทิงอีกคนหนึ่งค่ะเลือกวิธีการอุปสมบท
นั่นก็คือพระบินบรรลือฤทธิ์ซึ่งตั้งใจว่าจะศึกษาธรรมะเป็นเวลา สามสิบ วัน
ขอเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนชาวไทยที่แสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการบวชสำหรับพระบินบรรลือฤทธิ์
ซึ่งมีชื่อทางธรรมว่า อาจิตปุญโญแปลว่าผู้ทำบุญไว้ดีแล้ว
โดยพระบินเผยว่าหลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ตัวท่านก็ตัดสินใจที่จะเข้าพิธีอุปสมบท
เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านทันที
และได้เข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้า
ซึ่งตรงกับวันที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เคยทรงพระผนวดเมื่อปี สองพัน
ซึ่งตั้งใจจะบวชศึกษาธรรมะเป็นเวลา สามสิบ วัน
ที่วัดบางแวกแขวงคูหาสวรรค์เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
และในกลางเดือนหน้าค่ะก็จะเดินทางไปท่องแดนพุทธภูมิสังเวชนียสถาน
จริงๆแล้วจะตั้งใจ บวชตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับ แต่ด้วยความว่าถ้าเราจะบวชให้พระองค์ท่านเนี่ย
เราต้องบวชแบบเขาเรียกสมบูรณ์แบบ
ก็เลยคิดว่าถ้าจะบวชทั้งทีต้องให้แบบให้ดีที่สุดนะครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่าน
สิ่งที่ผมจะบวชนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจ
แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราได้เกิดมาชาติหนึ่งใน พระบรมที่สมภารของพระองค์ท่านนะครับ
ผมตั้งใจไว้เลยสามสิบวันนะครับหนึ่งเดือน
แต่ด้วยความตั้งใจเนี่ยผมคิดว่าถ้าถึงสามสิบวันแล้วผมยังสบายใจผมอยากที่จะบวชผมก็บวชไปเรื่อยๆ
ไปไหว้ที่พุทธคยาแล้วไปเนปานต่อนะครับ
ถวายให้พระองค์ท่านเต็มที่ครับ